ดูแขกไม่ได้รับเชิญไม่ได้เชิญขึ้นรถเลย
แต่ขึ้นมาเองนะครับมานอนอยู่ในห้องเครื่องของรถกระบะคันหนึ่ง
อันนี้เป็นเรื่องราวที่โลกโซเชียลเขาแห่แชร์ภาพแชร์คลิปนี้กันนะครับ

ดูดิ โอ้โห

ไม่มีสิ
หลามเหรอ โอ้แรงดีไหม
โอ้โห พอดึงออกมาแล้วตกใจเลยฮะมันเข้าไปอยู่ได้ยังไงตรงนี้
ไม่ได้เชิญเข้าไปแต่ไปขดเองนะครับนี่แหละฮะ
เลื้อยเข้าไปอยู่ในห้องเครื่องของรถกระบะ
เจ้าของรถมารู้ว่ามันมีอะไรแปลกในห้องเครื่อง
เพราะได้ยินเสียงดังกุกกักผิดปกตินะครับ
เมื่อรถวิ่งอยู่บนถนนคือเขาขับออกไปแล้วด้วยนะ
จนกระทั่งจอดดูดีกว่ามีอะไรในห้องเครื่องยนต์ของเรา
เปิดกระโปรงรถเท่านั้นแหละครับคุณครับตกกระใจเลยครับ
ยังไม่เห็นตัวใหญ่ขนาดนี้เห็นหัวโผล่มาไหวเห็นขดอยู่
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่แต่นี่ที่ซูมไปเพราะเหตุอันใดครับคุณครับ
ที่ซูมไปเนี่ยฮะ คนในโลกโซเชียลนอกจากจะจับตามองเจ้างูยักษ์ตัวนี้แล้ว

ยังจับตามองไปที่นั่นแหละฮะหมายเลขทะเบียนรถคันนี้

พี่พี่กู้ภัยพี่บังอะ
อะไรนะกคอะไรนะ

เจ็ดเก้าศูนย์เลยนะฮะศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าอะไร